เราต้องเชียร์สาวไทยนะครับทัพวอเล็กบอลทีมชาติไทยก็แข่งขันที่เวียดนามนะครับ
ในรายการเอเชียนคัพหรือว่า เอ วี ซี ครับติดตามได้จากคุณมนุชาจมุนจากที่ไทยนั้นสามารถเก็บชัยชนะสามนัดรวดและเป็นแชมป์ของกลุ่มครับ
นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยสวมชุดสีดำ กิฟวิลาวันอภิญญาพงศ์นำทัพนักตบรุ่นน้องลงสนามเป็นตัวจริง
พบกับทีมชาติอิหร่าน ไทยชนะอิหร่าน สาม เซตรวด ยี่สิบห้าต่อ สิบสอง ยี่สิบห้าต่อ สิบสอง และ ยี่สิบห้าต่อ ยี่
ทำให้ไทยจบผลงานรอบแบ่งกลุ่มด้วยการเป็นที่หนึ่งสาย เอ หลังจากเก็บชัยชนะ สาม นัดรวด
โค้ชด่วนดานัยศรีวัชระเมธากุลหัวหน้าผู้ฝึกสอนวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเปิดเผยหลังเกมว่า
นัดนี้ไทยทำได้ดีแต่ยังมีข้อบกพร่องที่จะต้องนำไปปรับปรุง
ก็เป็นเรื่องของของการที่เราบล็อกบอลที่บอลแก้นะครับที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่จังหวะในเรื่องของการบล็อกแล้วก็ action
ยังไม่ค่อยดีนะครับรวมถึงการเสิร์ฟด้วยทำให้เราลดประสิทธิภาพในเรื่องของการเล่นลงนะครับ
รวมถึงการเสิร์ฟที่เราเสียในบางจุดที่ไม่ควรที่จะเสียนะครับ ไทยในฐานะที่หนึ่งสาย เอ จะต้องโคจรไปพบกับที่สี่ของสาย บี
ก็คือทีมจากเกาหลีใต้ นักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยได้พักหนึ่งวันนะคะ
ก่อนที่จะกลับมาแข่งขันในรอบก่อนรองชนะเลิศในวันที่ สิบแปด กันยายนนี้พบกับทีมเกาหลีใต้เข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีเป็นต้นไป
ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดค่ะ มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากเมืองวินฟุก ประเทศเวียดนาม